เรื่องนี้ก็ยิงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ยิงหนังสติ๊กค่ะคุณผู้ชม
น่าสงสารมากเด็กชายสี่ขวบพ่อกับแม่เนี่ยเลิกกัน
แล้วทุกวันนี้ก็อยู่กับตายายทีเนี้ยน้องวัยสี่ขวบอะ
เมื่อคืนโดนยิงตอนที่ไฟดับนะตำรวจก็ไปพยายามสอบถามยาย
ยายก็ให้การแบบวกวนพูดไม่ค่อยได้ความอะค่ะ
พูดแต่ว่าไฟดับไฟดับพอมาตอนเช้าถามไปถามมา
เปิดปากรับสารภาพคนที่ยิงหลานเนี่ย
ท้ายที่สุดแล้วคือคุณตาคุณตาทำปืนลั่นใส่หลาน
ครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบังสะพานน้อยที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กโดนยิงได้รับบาดเจ็บที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลบางสะพานที่อำเภอบางสะพานน้อย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปตรวจสอบ
บ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหลังคามุงกระเบื้อง

ตอนนั้นเนี่ยไม่เห็นคนเจ็บไม่เห็นเด็กวัยสี่ขวบที่เจ็บนะ
รู้แค่ว่าญาตินำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งน้องเนี่ยเราเรียกว่าน้องกายแล้วกันคุณผู้ชมอายุสี่ขวบ
น้องโดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่หัวไหล่ด้านขวา
เหนือราวนมแล้วรอยกระสุนเข้ารอยกระสุนเข้า
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสิบเซนติเมตรแล้วก็มีรอยกระสุนออก

หมอต้องปั๊มหัวใจช่วยเหลือน้องกายอยู่ครึ่งชั่วโมง
ท้ายที่สุดน้องกายเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปสอบสวนคุณยายของน้องกาย
คือคุณยายเพ็ญศรีทิพย์สิริอายุสี่สิบห้าปี
ยายก็เล่าให้ฟังคือเขาก็เล่าให้ฟังอะนะ
ว่าน้องกายเนี่ยพ่อกับแม่น้องแยกทางกันตั้งแต่

แล้วตัวคุณยายกับคุณตาเป็นคนเลี้ยงดู
ยายก็เล่าต่อด้วยว่าก่อนมันจะเกิดเหตุไฟมันดับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังนัดหนึ่ง
พอสิ้นเสียงปืนเนี่ยยายก็รีบวิ่งออกไปหาหลาน
ทีนี้ปรากฏว่าหลานจมกองเลือดอยู่ในบ้าน

เรียกญาติให้นำตัวน้องกายหลานเนี่ยนะคะส่งโรงพยาบาล
แล้วทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพระสินพันธุ์ตำรวจเอกพระศิษย์ก้อนสิน
ผู้กำกับการสพบังสะพานน้อยเนี่ยนะคะ

ซึ่งจากการสอบสวนคุณยายคุณยายก็ยังให้การสับสน
มีพิรุษทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องปิดบ้านหลังที่เกิดเหตุก่อน
รอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่ประจวบ
เข้ามาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
ทีนี้ ศพของน้องกายก็ต้องส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยผ่าพิสูจน์ด้วยคุณผู้ชม
จนเมื่อตอนประมาณตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยหลังจากได้ข้อมูลชุดหนึ่ง
จากคุณยายไปแล้วก็ต้องมาสอบปากคำคุณตา
คุณตาของน้องกายคือคุณตาพนอทิพย์คีรีอายุห้าสิบสองปี
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเช้ามืดเลยตาคนนี้ค่ะสารภาพนะ
ตานี่แหละเป็นคนทำปืนลั่นใส่หลานเอง
ตาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็นั่งเล่นอยู่ในห้องนอนกับหลานนี่แหละ
แล้วก็เอาปืนลูกซองสั้นไม่มีหมายเลขทะเบียนนะ
ออกมานั่งเล่นออกมาเล่น
แต่ว่าตอนที่ตากำลังเล่นปืนอยู่จู่ค่ะ
คือเหมือนกับว่าปืนมันลั่นแล้วกระสุนไปถูกน้องกาย
ทีนี้หลานก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหากับคุณตา
คือตาพนอข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแน่นอนค่ะ
ก็ต้องควบคุมคุณตาไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ